คุณผู้ชมค่ะสำหรับนาวินต้าดรนาวินต้าของเรา
หลังจากที่ออกมายอมรับว่าเลิกรากันไปกับคิตตี้ชิชา
ดูเหมือนว่าจะเนื้อหอมเนื้อหอมนะคะ

แต่ว่าเนื้อหอมจริงเพราะว่าเขาก็ยอมรับว่ามีคนเข้ามาคุยกับเขาบ้าง
แต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ
ส่วนเรื่องราวความสัมพันธ์กับอดีตคนรักเก่าอย่างสาวคิตตี้ชิชา
ต้าตอบแบบแมนเกินร้อยไปเลยว่ายังคงเป็นพี่น้องกันได้นะจ๊ะ
หลังออกมายอมรับว่าเลิกรากับอดีตแฟนสาวต่างวัยคิตตี้ชิชา
นักแสดงหนุ่มมากความสามารถนาวินต้าก็เผยถึงสภาพจิตใจว่า
ยังคงมีความสุขกับชีวิตโสดดี
โดยเจ้าตัวก็ทุ่มเทเวลาอยู่กับการเล่นกีฬาและอยู่กับเพื่อนมากขึ้น
ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงพูดคุยกับฝ่ายหญิงได้
เพราะยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันและส่งความห่วงใยไปยังฝ่ายหญิงอยู่เสมอ
ส่วนประเด็นที่สาวรุ่นน้องถูกโจมตีจากโลกโซเชียล
จนต้องตั้งอินสตาแกรมเป็นส่วนตัวนั้น
ตามองว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่อยากเป็นส่วนตัวไม่ใช่เพราะถูกประเด็นดราม่า
ทั้งนี้เจ้าตัวยังชี้แจงถึงเรื่องที่มีคนตาดี
ควงสาวไซมินิเดินแถวย่านอโศก
ว่าแท้จริงแล้วคือน้องสาวของตัวเอง
และเข้าใจดีที่จะถูกจับตามองหลังเป็นนุ่มโสด
พร้อมชี้แจงว่ายังไม่ขอเริ่มต้นรักครั้งใหม่
เนื่องจากอยากทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น
แต่คงจะไม่ทิ้งช่วงนานเกินไปค่ะ
ใช้ชีวิตเหมือนปกติครับก็มีความก็มีความสุขดี
แต่ว่าช่วงนี้อยู่กับเพื่อนเยอะนะครับ
แล้วก็ เล่นกีฬา
แล้วก็พยายามที่จะ ทำตัวเองให้ไม่ว่าง
ผมก็เชื่อว่าเวลาเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เรา

ก็มีบ้างครับแต่ว่าผมมองทุกคนเป็นเพื่อนมากกว่า
จริงไม่ได้คิดที่จะ เริ่มที่จะเดทกับใคร

แล้วก็แข็งแรงก่อนแล้วเราแล้วเราค่อยเปิดใจไปคบกับ
มีคนแอบเห็นว่าแบบเดินควงกับสาวตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยอยู่แถวแถวอโศกอะไร น้องสาวแท้ๆ

อาจจะหลายคนอาจจะพยายามกำลังดูกันอยู่
ว่าแบบผมจะไปคบกับใครหรืออะไรอย่างนี้

ถ้าผมมีใครเนี่ยผมรับรองว่าเดี๋ยวคงจะได้ทราบแน่นอนคือ

ยังคุยกันอยู่ครับครับก็ไม่ได้ โกรธกันหรืออะไรครับ

ผมก็ยังคอยมีความห่วงใยกับเขาอยู่เสมอ
คงจะไม่ไม่ใช่ในมุมของการที่แบบ
โดนโจมตีแล้วมาปิดอะไรอย่างนี้